อธิบดีกรมควบคุมโรคนั้นเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้สามารถติดตามตัวผู้ที่ต้องสงสัยว่าอาจจะได้รับเชื้อไวรัสเมอร์สมารักษาตัวแล้วก็ควบคุมตัวได้หมดแล้ว สี่สิบ คนครับ
อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าอาการของผู้ป่วยชาวโอมานวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะครับที่รับการรักษาที่สถาบันบำราศนราดูร
ผู้ป่วยมีไข้ต่ำๆอาการโดยรวมคงที่ครับต้องใช้ออกซิเจนสามารถรับประทานอาหารได้อาการยังทรงตัวต้องดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดในห้องแยกโรค
สำหรับการติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงโรคสูงโรคเมอร์สนะครับสามารถติดตามได้ครบ สี่สิบ คนแล้วประกอบไปด้วยญาติผู้ป่วย หนึ่ง คน
คนขับรถแท็กซี่ สอง คน พนักงานโรงแรม สี่ คน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชน สิบเอ็ด คน และผู้ที่สัมผัสบนเครื่องบิน ยี่สิบสอง คน เป็นคนไทย สี่ คน ชาวต่างชาติ สิบแปด คน มีผู้โดยสาร สิบสี่ คนเดินทางออกนอกประเทศแล้วนะครับ ซึ่งเป็นไปตามกฎขององค์การอนามัยโลก และยังคงอยู่ในการเฝ้าระวังสังเกตอาการ ยี่สิบหก คน ซึ่งทุกคนนั้นมีอาการเป็นปกติครับ
เรื่องของชื่อมันสับสน พอประสานไปแล้วนี่เขาก็อีที่ว่าเออตอนนี้จะได้เป็นการแจ้งเตือนทางทางโอมานเขาว่าถ้าผ่าน